คุณผู้ชมฮะดูประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะฮะ
ช่วงนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่พบประชาชนกันบ่อยนะฮะ
แล้วก็ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายก
แล้วก็หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐก็แยกกันลงพื้นที่
หลายคนจับตามองว่าเป็นสัญญาณในการที่จะยุบสภา
แล้วเตรียมหาเสียงกันหรือเปล่า เขาไปจับสัญญาณกันแบบนี้
เพราะว่าเขาไปวิเคราะห์กันเลยว่าแต่ละที่แต่ละที่ที่นายกรัฐมนตรีลงไปเนี่ย
เป็นพื้นที่ฐานเสียงอะไรต่างนานานะฮะเนี่ยครับ
แต่เรื่องนี้เองนะครับทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
นายธนกรวังบุญคงชนะเปิดเผยแบบนี้บอกว่าไม่ได้เป็นการเป่านกหวีด
ส่งสัญญาณว่าจะยุบสภาเลยแต่การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็เป็นการลงพื้นที่ตามภารกิจปกติที่กำหนดไว้อยู่แล้ว
คือมันมีหลายวันต่อเนื่องกันคุณคือเมื่อหกวันที่ผ่านมา
คือ สิบห้า กันยานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำ
เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชายนาฏเพื่อเตรียมรับมือกับน้ำเหนือ
ที่อาจจะไหลหลากลงมาเพื่อบริหารจัดการน้ำ
และวางแผนป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมนะครับ
ส่วน สิบสอง กันยาก่อนหน้านั้นนะฮะที่สมุทรปราการ
ก็ลงพื้นที่ไปดูเรื่องของการจัดระบบจัดระเบียบในการป้องกันโควิด สิบเก้า
นะครับสิบเจ็ดกันยาลงพื้นที่ที่จังหวัดชนบุรี
ก็ไม่ได้ลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะไปหาเสียงอะไรแต่อย่างใดนะฮะ
แต่ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นฐานที่มั่นสำคัญของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนะ
ก็เลยถูกมองไปหมดเลยว่าเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่า
ที่ชัยนาธนะฮะก็ถือว่าเป็นฐานเสียงของหนึ่งในแกนนำสามมิตร
ก็คือเสียแฮงอนุชานาคาสายอีกนะครับ
ส่วนสมุทรปราการก็มองไปว่าเป็นฐานเสียงของบ้านใหญ่อัศวเหมพักพลังประชารัฐ
ยึดพื้นที่ หก จากทั้งหมด เจ็ด เขต หลายคนมองไงคุณ
และทีนี้โปรแกรมที่จะออกมาก็คือ ยี่สิบสอง กันยายนวันพรุ่งนี้
ตอนแรกจะไปสุโขทัยใช่ไหมสุโขทัยก็ฐานที่มั่นของนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรียุติธรรม
หอกกลุ่มสามมิตรอีกแต่ตอนหลังเปลี่ยนแผนไปลงพื้นที่เพชรชบุรีแทน
ซึ่งตรงนี้ก็ถูกมองว่าเป็นฐานเสียงสำคัญของพักพลังประชารัฐ
กวาดเก้าอี้สสยกทั้งจังหวัดมาสามเขต
คุณดูสิเขาโยงกันไปแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีบอกว่า
ไม่ใช่เป็นการไปหาเสียงไม่ใช่ส่งสัญญาณยุบสภาแต่ว่าเป็นการพบปะประชาชน
แล้วก็สำรวจเรื่องของปัญหาต่าง ใช่เพราะว่าอย่างพรุ่งนี้ที่ไปเพชรบุรี
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็แบ่งกันในการตรวจราชการ
เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาที่ประชาชนเขาประสบพบเจอ
ถือว่าเป็นการตรวจราชการตามปกติพรุ่งนี้ยี่สิบสองกันยานะฮะพลเอกประวิทย์เนี่ย
จะลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำหลักในพื้นที่ลุ่มน้ำ
ในพื้นที่รุ่มต่ำของรุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างที่โครงการส่งน้ำ
แล้วก็บำรุงรักษาบางบานจังหวัดพระนครสิทธิยาเพื่อเตรียมแผนในการรับมือกับ
น้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับการลงพื้นที่ของทั้งพลเอกประยุทธ์
และผลเอกประวิทย์นั้นเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนแบบเข้าถึงปัญหา
รับรู้สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ด้วยตัวเองและเพื่อความรวดเร็วในการเร่งช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็มีอีกข้อยืนยันหนึ่งนะฮะที่โฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรียืนยันบอกว่า
ทั้งสองท่านยังรักกันดีช่วยกันทำงานเพื่อดูแลทุกสุขของคนไทยทั้งประเทศ
ทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่
และบอกว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นรัฐมนตรีและสสช่วยกันลงพื้นที่
มีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายแค่นี้
คือช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงรับฟังปัญหาอย่างแท้จริง
แล้วก็บอกว่ารัฐบาลจะอยู่บริหารประเทศครบสี่ปี
ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณยุบสภาแต่อย่างใดนะครับ